เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
มีคนไปพบศพผู้หญิงอายุสักประมาณ สี่สิบสาม ปี นอนเสียชีวิตลักษณะคือเหมือนโดนฆ่าค่ะ
ป่าย่าข้างทางนะคะก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่สุดแล้วก็ทราบนะคะว่าศพนี้ก็คือนางนกเป็นหญิงชาวพม่าค่ะ ก็อยู่ที่นั่นแหละค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมพลตำรวจตรีสุวิทย์ชาวศรีทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ได้มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบหมู่บ้านใกล้เคียง
ไปหาข่าวไปหาหลักฐานรวมถึงไปหาตัวคนร้ายนะคะ
ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่สามารถสืบหารถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
โดยจอดห่างจากจุดพบศพไปสักประมาณเจ็ดร้อยเมตร
แล้วก็พบรองเท้าแตะของผู้ตายเนี่ยหนึ่งข้างตกอยู่ใกล้กับจุดที่ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทีนี้นอกจากนี้ค่ะมีการมาเก็บรอยนิ้วมือ
แล้วก็หลักฐานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ที่มีการเชิญตัวมาสอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวกลับไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ประเด็นที่เป็นสาเหตุตอนนี้แนวทางการสืบสวนสอบสวน
ยังคงไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
ทั้งเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์ ตอนนี้ชุดสืบสวนนะคะ
ลงกระจายพื้นที่ไปแต่ละพื้นที่ไปหาเบาะแสของคนร้ายค่ะ
ทีนี้เราไปสอบถามสามีของนางนกผู้ตายก็คือนายนรงปานเจริญเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุสักประมาณช่วงเจ็ดโมงเช้าภรรยาไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
จากนั้นก็ไปตลาดนัดสักประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ
ตนเองเนี่ยโทรศัพท์ไปเรียกภรรยาบอกว่าให้มาทานข้าวแต่ภรรยาไม่รับสาย
ตัดสินใจโทรตามเพื่อนของภรรยาก็ไม่มีใครทราบว่าภรรยาหายไปไหน
บอกแค่ว่าภรรยาเนี่ยออกไปนานเกินแล้วนะคะพอผิดสังเกตแบบนี้ก็เลยตัดสินใจออกกันตามหาตัวค่ะ
ถามชาวบ้านได้ความว่าช่วงสักประมาณแปดโมงเช้าเห็นภรรยาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปทางที่จะกลับบ้าน
จึง คิดว่าก็ตอนนี้แหละค่ะมุ่งมาค้นหาตามเส้นทางของเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นทางลูกรัง ล้อมด้วยไร่มันสับปะหลังแล้วก็ป่าละเมาะผ่านไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
พร้อมกับโทรหาเรื่อยก็คือพยายามโทรหาภรรยาเรื่อยได้ยินเสียงโทรศัพท์ภรรยาดังขึ้นที่จุดริมถนน
ใกล้ป่าละเมาะก่อนที่จะถึงบ้านสักประมาณแปดร้อยเมตรไปพบศพภรรยาค่ะ
นอนอยู่นะคะถูกฟันด้วยของมีคมบริเวณใบหน้าแล้วก็แขนขา
นายนรงบอกว่าตอนนั้นคาดว่าคนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
เพราะว่าเงินสดในกระเป๋าภรรยาหายไปบางส่วนคนร้ายอาจจะซุ่มอยู่ข้างทาง
แล้วพอเห็นภรรยาเนี่ยก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะอ่า
สามีเนี่ยบอกว่าพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยโหดเยี่ยมเกินไปนะ